คลุ้มคลั่งถือมีดพระไปไล่ขอเงินชาวบ้าน
พอไม่ได้เงินก็ไปฟันรถเขาไปฟันบ้านเขา
เด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีตายร้องไห้มุดใต้เตียงกันเลยค่ะ
เดินถอดเสื้อถือมีดเข้ามาอย่างนี้เลยค่ะเด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยโอ้โหเขาหวาดภาวะกันไปหมดเลยนะคะ
นี่คืออาร์ตอาร์ตอายุสามสิบสองปีค่ะเสพยาบ้าจนหลอนจนคลั่งนะคะ
ถือมีดพระแบบนี้ไปไล่ทุบทำลายบ้านคนเสียหาย
ไปสี่หลังคาค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยที่อาร์ตเนี่ยทำลายทรัพย์สินไปฟันบ้านคนอื่นเขาไปทั่ว
แม่ของเด็กก็เล่าบอกว่าอาร์ตมาขอเงินแม่สองร้อยใครจะไปให้แม่ก็ไม่ให้
พออาร์ตไม่พอใจก็ไปไล่ทุบทำลายเนี่ยข้าวของทรัพย์สินหมดเลย
นี่โทรแจ้งตำรวจไปห้านายให้มาระงับเหตุสรุปตำรวจโดนอาร์ตฟันหัวไป
คนหนึ่งเย็บหกเข็มอีกคนนึงเย็บสี่เข็มอะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้อาร์ตเคยจะเผาทุ่งนา
กับเถียงนามาแล้วเหมือนกันส่วนที่ฟันหัวตำรวจคือเป็นจังหวะที่ตำรวจ
ไม้งามจะล็อกตัวแล้วเข้าไปคุมตัวเป็นจังหวะที่อาร์ตเนี่ยเงื้อมีดฟันหัวตำรวจพอดีนะคะ
อาสาสมัครและฝ่ายปกครองไปจับตัวในอาร์ตได้แล้วนะคะ